เกิดปรากฏการณ์หาดทรายสีเขียวขึ้นกลางลำน้ำคุณ
หลังน้ำโขงลดลงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ก่อนหน้านั้นเรานำเสนอไปแล้วว่าน้ำโขงใสและดูเป็นสีฟ้าเลยนะ

แต่ทีนี้พอน้ำมันลดก็เลยมีโขดทราย
มีหาดทรายสีเขียวเกิดขึ้นนะครับ
โผล่ขึ้นกลางลำน้ำเลยกินพื้นที่เป็นทางยาวหลายกิโลเมตร
เกิดขึ้นบริเวณกลางแม่น้ำโขงที่บ้าน
ห้วยเสื่อมเหนือตำบลไข่ศรีอำเภอเมืองบึงกาล
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทุกปี

สวยนะหลังระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลง
แต่ปีนี้ถือว่าเกิดขึ้นมากกว่าทุกปี
เพราะน้ำโขงมันลดลงมาก
สวยก็จริงแต่มันก็สะท้อนถึงระบบนิเวศด้วย
ใช่นี่มันเป็นเหมือนตะไคร่อะไรพวกนี้ไหมคุณสุดสกุล
เรื่องของระดับน้ำปริมาณน้ำในแม่น้ำโขง

จนทำให้มีระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
โดยระดับน้ำที่บ้านพันลำอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้น
ต่ำกว่าตลิ่งเกือบสิบสองเมตร
จึงเกิดปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีและมีหาดทรายสีเขียวเกิดขึ้น
ทีนี้แหละครับนักท่องเที่ยวและชาวบ้านหลายคน

แล้วก็ถ่ายภาพแชร์ลงโซเชียลกันอย่างคึกคัก
โดยส่วนที่เห็นเป็นสีเขียวนั้นไม่ใช่สีของทราย
แต่ว่าเป็นสีของตะไคร่น้ำหรือว่าสาหร่ายน้ำจืด
ที่ชาวบ้านเรียกว่าเทาตามภาษาอีสาน
โดยเมื่อน้ำลดสาหร่ายน้ำจืดสีเขียวที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวคล้ายเส้นผม
ไหลไปติดอยู่บนหาดทรายที่โผล่พ้นน้ำ
มองเห็นเป็นแพร่สีเขียวแบบนี้
จริงเทาเนี่ยนะชาวบ้านเก็บไปทำอาหารได้
เมนูที่นิยมทำก็คือลาบเทา
บางคนก็นำมาม้วนเป็นก้อนแล้วเอาไปขาย
สามารถกินเป็นเหมือนผักสดได้เลย
ลวกกับน้ำพริกก็ได้ทำเป็นลาบทำเป็นยำ
งส้มก็มีเขาบอกมีแคนเซียมแล้วก็เบต้าคาราทีนสูง
แล้วก็ชาวบ้านบางคนเขาเริ่มเอามาแปรรูปแล้วนะ

แล้วก็บรรจุพันธุ์ดีแล้วก็ส่งขายตลาดนะฮะ